ถึงแม้ก่อนหน้านี้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์ระบุว่าอยากจะให้ส่งเสริมรถไฮบริดก่อนที่จะไปส่งเสริมรถใช้ไฟฟ้านะครับ
แต่ว่าในวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้เดินหน้าส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างเต็มที่
ทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแล้วก็รถสาธารณะนะครับ
โดยสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางกรอบการสนับสนุนให้ชัดเจนโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีนำเข้า
โดยนายสิริรุษจุลกรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือว่าสอศ.
เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ส่งเสริมใน สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์ ก็คือรถยนต์นั่งไฟฟ้า รถยนต์นั่งไฟฟ้าขนาดเล็ก และก็รถโดยสารไฟฟ้านะครับ
โดยมีมาตรการเร่งด่วนระยะสั้นเพื่อจะให้นำรถโดยสารไฟฟ้ามาใช้ในประเทศภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
พร้อมเร่งรัดขสมกให้จัดซื้อรถโดยสารไฟฟ้าประมาณ สองร้อย คัน และก็จัดทำมาตรฐานของรถโดยสารไฟฟ้าที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งมาตรฐานความปลอดภัยของสถานีชาร์จไฟฟ้า
โดยปกติแล้วถ้าเขายื่นแล้วเขาได้รับบัตรส่งเสริมแล้วนั่นหมายถึงว่าเขาเขาลงทุนไประดับหนึ่งแล้วนะครับมีที่ดินแล้วมี สถานที่ตั้งโรงงานแล้วมีแพลนที่จะประกอบแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ ระยะเวลาของภาคอุตสาหกรรมก็จะประมาณเฉลี่ยประมาณสองปี ผู้อำนวยการสสอเชื่อว่าการที่รัฐบาลส่งเสริมการผลิตและนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้า
เป็นการเตรียมความพร้อมของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต
รวมทั้งรถยนต์ไฮบริดแบบเสียบปลั๊กที่เริ่มผลิตในประเทศไทยแล้วควบคู่กันไปด้วยครับ